คุณผู้ชมคะคู่นี้เนี่ยเขาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
แต่อีกคู่นึงแมทกับสงกราน
คู่นี้อุ้ยกำลังหวานฉ่ำเลยคุณผู้ชมค่ะ
แต่เอาจริงเคลื่อนไหวอะไรในไอจีก็กลายเป็นประเด็นไปหมด
อย่างล่าสุดนี่กับสีผมสุดจี๊
แล้วก็ควงคู่กันไปที่ไหนรู้ไหมคะ

ดอกทานตะวันเข้าไปซึมซับกับบรรยากาศธรรมชาติค่ะ
คุณสงการเนี่ยก็ได้อวดโมเมนต์หวานลงใน
เอานี่คือเพื่อนฉันหรือเปล่า

คือภาพเนี่ยเราก็ไม่รู้จะโฟกัสอะไรใช่ไหมระหว่างทุ่งดอกทานตะวันกับสีผมของสาวแมท
คือมันแจ่มแจ้งแดงแจ๋เหลือเกินนะคะ
คือต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยเขาไม่ได้จะหวานโชว์สื่อแบบว่า
หลายครั้งหลายรอบแต่นานทีโชว์มาทีนี่ก็ปังเหมือนกันนะคะ
หลายคนก็เนี่ยก็อาจจะเข้าไปเม้นแซะเม้นอะไรอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะ
ยังไงปีฉลูปีนี้เขามีภาพคู่ออกมาให้ชาวเน็ตได้กดไลค์กันเยอะ

เดี๋ยวก่อนนะเรื่องแมทกับสงการเนี่ยยังไม่เบื่ออีกเหรอไปว่า
สมควรจะ move on แล้วเนาะ เออเรา